ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าตรงนี้หน่อยนะฮะ
พิศนุโลกนะครับที่ลูกชายวัยห้าสิบเนี่ยใช้มีดฟันแม่
แม่แท้เลยนะฮะ ฟันจนอาการเนี่ยสาหัส
ล่าสุดอาการแม่ยังน่าเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าคลุมคลั่งยาเสพติดต้องผ่าตัดสมองนะครับ
ตอนนี้นะครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าโดนหนักไปที่ศีรษะเลย
เป็นมีดขอนะฮะตัวลูกชายเนี่ยวันนี้
ตอนที่ตำรวจคุมตัวจะไปฝากขังที่เรือนจำกลางพิศนุโลกเนี่ย
นี่ฮะเมื่อวานเนี่ยคุมตัวได้นะครับหลังจากก่อเหตุเนี่ย
คือไม่น่าเชื่อนะฮะตอนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเจอแล้วถามว่า
รู้สึกยังไงบ้างทำกับแม่ขนาดนี้สำนึกบ้างไหม
เขาบอกเขาไม่ขอขอโทษแม่นะ แล้วบอกด้วยว่าอยากจะซ้ำแม่ให้ตาย
นี่ดูสิฮะทุกผู้ชมครับ นายสุทัศน์นางสุทัศน์ปานคำอายุเจ็ดสิบปี
นี่คือคุณแม่นะครับที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
บ้านอยู่ที่หมู่หกตำบลบ้านนาตาดีตำบลบ่อโพ หมู่หกบ้านนาตาดีตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
นี่คือที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ นายสุทัศน์เนี่ยถูกฟันเขาที่หน้า
ที่แขนซ้ายที่แขนขวาที่หัวไหล่ด้วยอาการสาหัส
ส่วนคนก่อเหตุคือนายเรวัตอายุห้าสิบปีเป็นลูกชาย
สพนครไทยคุมตัวไว้ได้ วันนี้นายเรวัตที่ถูกคุมตัว
ที่สพนครไทย ถูกนำตัวออกมาสอบปากคำนี่ฮะ แล้วจะถูก
นำไปฝากขังที่เรือนจำกลางจังหวัดพิศนุโลก คือจากดู
การดูอาการวันนี้ก็ดูดูเป็นปกตินะไม่คลุ้มคลั่งเหมือน
เมื่อวาน แต่ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าดูท่าทางแล้วไม่ได้สลด
หรือว่าสำนึกผิดเพราะตอนที่ได้เจอแล้วพยายามเข้าไปถาม
เนี่ยว่าเออไปทำร้ายแม่ขนาดนี้เนี่ยมันยังไงกันปรากฏว่า
พอพูดถึงแม่นายเรวัตฉุนเฉียวขึ้นมาทันที แล้วบอก ค่ะ
ว่าจะไม่ขอโทษมีแต่จะซ้ำให้ตายโอ้โหอะไรเนี่ย แล้วยัง
อ้าง บอกว่าแม่โกงเงินเข้าไป เอารถไถของเขาไปขายด้วย

ทราบอาการแม่ยัง ก็ไม่ไม่อยากจะทราบเลยครับปล่อยให้เขาตายเขาเจ็บ
ไปเลย เขาหักกับผมไปเยอะ เขาโกงผมอะ เอารถไถนาผม
ไปขายกินอย่างเงี้ยแล้วก็เอามอไซค์ผมไปขายกินอย่างเงี้
ผมไม่มีอะไรเหลือแล้ว อ้าวแล้ววันเกิดเหตุพี่ไปขอตังค์แล้วเขาไม่ให้เหรอ บอกขอ เออ
ขอร้อยหนึ่ง ไปซื้อมา
ว่างั้น เขาบอกว่าไง เขาบอกว่าไม่มีไปหาเองผมก็เลย
ฟันไปหยิบมีดข้างบนในบ้านขึ้นไปบนบ้านกลับลง
อะไรของผมไปเนี่ยผมเล่าให้ฟังอยู่เนี่ยไม่ได้ยินเหนือไปถามเขาดูสิ ไม่อยากแล้วมีแต่จะซ้ำ อยากขอโทษเขาไหมเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะฮะ โอ้โหคำตอบเขาคือแบบ นี่ออกมาจากปากลูกชายนะฮะ วันนี้ไม่ได้
ลุ้มคลั่งยาบ้าอะไรนะฮะไม่เหมือนเมื่อวานตอนที่เกิดเหตุ
ยังมีสภาพแบบคลุ้มคลั่งยาเสพติด
นี่อ้างว่าแม่เอาสมบัติเอาอะไรสมบัติทรัพย์สินของเขาไปขาย
บอกว่าขอร้อยหนึ่งแล้วไม่ ให้ โมโห โกง โกงผม
ขอร้อยหนึ่งจะไปซื้อม้าซื้อยาบ้า
โอ้โหไม่น่าเชื่อบอกจะซ้ำให้ตายด้วย
จริงไม่คิดว่าจะได้ยินคำตอบแบบนี้จากลูกที่ก่อเหตุฟันแม่
และอายุห้า สิบแล้วไม่ใช่น้อยนะฮะขอร้อยหนึ่ง
คุณแม่ในอายุเจ็ดสิบนะครับ
มันคนละมุมกับที่ญาติพี่น้องเขาบอกเลยนะ
ท่านผู้ชมครับต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณแม่ด้วยนะครับ
คุณแม่สุทัศน์เนี่ยตอนนี้อาการยังสาหัสนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าถูกฟันหนักเลยเนี่ยเข้าเข้าศีรษะด้วยนะครับ
เดี๋ยวต้องผ่าตัดศีรษะผ่าตัดสมองนะครับ
น้าของผู้ก่อเหตุซึ่งก็คือน้องสาวของผู้บาดเจ็บ
บอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่า คนเจ็บเนี่ยเขารักลูกชายคนนี้มากนะ
แม้ว่าลูกเนี่ยจะติดยา สร้างเรื่องเดือดร้อนไม่เคยขาด
แต่แม่เนี่ยไม่เคยทอดทิ้ง ทั้ง
ทั้งที่ตัวของนางสุทัศน์ที่เป็นแม่

มีแต่เบี้ยผู้พิการกับเบี้ยผู้สูงอายุ
เดือนนึงเนี่ยรวมกันได้คือพันสี่

อายุเจ็ดสิบแล้วจะไปรับจ้างทำงานที่ไหนอะ
แต่ตัวลูกชายเนี่ยพันสี่ของแม่
ผู้พิการกับเบี้ยผู้สูงอายุเอาไปหมด
ถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ

น้าบอกว่าเขามีเบี้ยเลี้ยงทหารพราน

มีเบี้ยคนพิการจากอาการป่วยทางจิต

รวมแล้วเดือนนึงเนี่ยมีสี่พันสามค่ะ
พันสามไม่พอมาเอาของแม่อีกพันสี่

แล้วเวลาอยากยาเนี่ยแล้วขอเงินแม่แม่ไม่มีให้
เอาข้าวของในบ้านนั่นแหละไปขายจนหมด
ไม่ใช่ว่าแม่ตัวเองเนี่ยเอาข้าวของของตัวเองไปขาย
ส่วนเรื่องที่ว่าอะไรเอารถถงรถไถอะไรไปขายเนี่ย
คือน้าบอกว่าไม่มีนะ
คืออ้างไปเองจินตนาการไปเองไม่ได้มีรถไถอะไรเลย
ออกมาก็อันตรายกับชาวบ้าน
ตอนนี้อยากจะสั่งให้ตำรวจฉีดยาให้มันตายไปซะ
ตอนนี้ความคิดของป้านะทุกคนก็พูดกันอย่างนี้
ไม่มีใครไปเยี่ยมมันเลยนะตอนนี้คือจะปล่อยให้มันตายอยู่ในนั้น
ขอร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะอย่าปล่อยเข้ามา
ทำมันยังไงก็ทำไปเลย คืออยากจะให้แม่เขาเซ็นไปเลย
คือว่ายังไงเขาก็ไม่ได้เคารพนับถือพ่อแม่แล้วผู้อุปการีเขาไม่เคยเคารพนับถือแล้ว
อยากให้ตำรวจตลอดชีวิตเลยจำคุกตลอดชีวิตถ้าไม่ฆ่ามัน
อืมอย่างนั้นแหละชาวบ้านเขาจะปลอดภัยด้วย
มามันไม่อยู่นิ่งนะถ้ามันมีไฟจี่มันก็จะจี่
ใส่บ้านใส่เมียงแล้วทีเนี้ย มันจะทำแล้ว
ไม่ได้ทำแค่คนในครอบครัวใช่ไหมเพื่อนบ้านอะไรเพื่อนบ้านก็ทำหมดค่ะยืมเงินล่ะ ยืมเงิน
ยืมยืมไปยืมยายก็ไปยืม จ้า ยืมทุกคนเลย อืม อืมอืมเขาเขาจะยืมไปทำอะไร ไปกิน
อย่ามาสิใครจะให้มัน นี่คนละมุมกันเลยนะฮะ
คนละมุมกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับแล้วก็ข้อมูลจากชาวบ้านเนี่ยฝากเรามานะครับ
ยังไงไปตรวจสอบให้หน่อยเพราะว่ามุมหนึ่งแน่นอนว่าผู้ต้องหาเนี่ยเสพยาบ้าแบบหนักมาก ใช่
แสดงว่าต้องหาซื้อได้ง่ายนั่นแหละแล้วที่สำคัญคือชาวบ้านบอกว่าบ้านของนายเรวัตจะมีผู้ชายสี่ห้าคนมาทุกวัน
ลักษณะเหมือนมาซ่องสุมเสพยาเสพติด ไม่รู้ว่าไปหาซื้อกันจากไหนมันมันซื้อง่ายเหลือเกิน นี่ฮะ ค่ะ ค่ะ